ลูกสาวร้องให้ช่วยพ่อตกเป็นแพะคดีลักรถ
คนร้ายตัวจริงโผล่ลั่นพร้อมช่วยแพะ
บอกผมเนี่ยตัวจริงพ่อเด็กคนนั้นที่ติดคุกคือแพะ
ถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบเก้านาฬิกา